ตกลงแล้วหัวหน้าพรรคจะต้อง เปลี่ยน ไหมคะ ไม่รู้ เรื่องถามท่าน

ชี้อยู่บอกให้ถามคน นี้ ไม่รู้ ผมทำแล้ว
เคชั่นเพิ่งเสร็จเนี่ย ปัจจัยอะไรที่จะทำให้จะต้องมา เปลี่ยน เปลี่ยนเอาเอาเอาเอา เอาเอาเอาใน เอา ในส่วน ฮะ
ถ้าเกิดว่าในพลังประชารัฐมันจะต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างกรรมการ บริหารพรรคจริงๆครับ
ไปถึงหัวหน้าพรรคเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอะไรมามามาขับเคลื่อนนะคะพี่
ผมคิดว่าพลังประชารัฐเนี่ย ต้องต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นก่อน
จริงพลังประชารัฐเป็นพรรคที่ เรามาจากหลากหลายกลุ่ม
เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆเรื่องเนี่ยเราก็สามารถพูดคุย
แล้วก็ทำงานร่วมกันมาได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอ่อ
สิ่งที่ดีที่สุดของพลังประชารัฐวันนี้ก็คือเราเดินมาถูกทางแล้ว
นะครับแต่ว่าต้องมีการพูดคุยนะครับแล้วก็พยายามหาเอ่อ
ความร่วมมือในหลายๆส่วนมาเติมเต็มในบางส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ
อย่างเช่นอย่างที่ที่เป็นข่าวอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ความใกล้ชิดระหว่างผู้บริหารกับตัวสสหรือแต่เอ่อ
สมาชิกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันบ้างอะไรเงี้ย
ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ครับมาเรามาจากหลากหลายที่มาไม่เหมือนพรรคอื่นนะครับ
เรามาจากหลากหลายกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับพอมาอยู่ด้วยกันก็
ก็ต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะคุยกันได้
หมายความว่าจนถึงเวลานี้เรายังคงให้โอกาสหัวหน้าพรรคในการทำงาน
เมื่อถ้าเกิดว่าบรรดาหัวหน้าพรรคแล้วว่าบรรดา บุคคลที่เป็นเป้าหมายแล้วปรับปรับตัว
ผมคิดว่าโดยหลักแล้วก็ในแนวความคิดของผมส่วนตัวผมนะ
ผมคิดว่าเราต้องฟังสมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคนะครับพรรคจะเดินหน้าไปได้
มันก็ต้องฟังว่าสมาชิกก็คือสสทั้งหลายผู้บริหารพรรคทั้งหลาย
เขาเอายังไงก็ต้องก็ต้องเอาตามนั้นแหละนะครับ
งั้นผมคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเอ่อ
มันก็จะถูกแก้ปัญหาโดยโดยคนกลุ่มใหญ่ของพรรคนั่นเองนะครับ
เอายังไงแต่ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้มีไม่ได้ไปชี้นำอะไรนะผมคิด

น่าจะดีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราควรจะเปลี่ยนไหมหรืออะไรเนี่ย
ผมว่าต้องดูภาพรวมของพรรค
เพราะว่าพรรคไม่สามารถจะเดินไปได้โดยที่ ไม่มีการพูดคุย

ก็เดินยากเพราะว่าพรรคมันต้ององค์ประกอบมันมันเยอะ ตอนนี้ยังถือ เวลาที่เหมาะสมในการที่จะเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคหรือว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่นี่คือเวลาไหนช่วง
คือถ้าถามมันก็เป็นไปตามสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าถ้าผู้บริหารพรรคส่วนใหญ่แล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย
เขาเห็น มีความต้องการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะสะท้อนมาในการประชุม ครั้งถัดๆไป
อย่างเช่นการประชุมครั้งหน้า หนึ่งปีหนึ่งก็ต้องมีอย่างน้อยคณะกรรมการประชุมวิสามัญนะมันก็จะสะท้อนมาจากการ ประชุมอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าดูแล้วภายในเร็วๆนี้อาจจะไม่เกินสองสามเดือนก็อาจจะมีประชุมพรรคอะไรเงี้ยอันนั้นก็ต้องไปดูว่าเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเขาว่ายังไง
ผมคิดว่าเราไม่สามารถไปชี้นำได้ก็ต้องฟังเสียงสะท้อนเพราะว่า วันที่ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐกับวันนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ
วันที่เราก่อตั้งพรรคใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่มีสสเรายังไม่มีสมาชิกมาก วันนี้เรามีสสตั้งร้อยกว่าท่าน แล้วก็มีสมาชิกอีกเป็นหลายแสนคน
เพราะฉะนั้น การที่จะรับฟังความคิดเห็นหรือว่าต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเนี่ยก็ต้องฟังสสด้วย